พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องที่เป็นของเก่าเก็บมาค่ะ
เขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเก็บลอตเตอรี่ใบนี้ไว้ตั้งแต่ปี
แต่เธอไปเจอเธอบอกว่าเดี๋ยวงวดนี้เจอกันค่ะ
หน้าตาเป็นยังไงนะสลากเมื่อปีสองแปด

เป็นของเก่าเก็บคุณพ่อเก็บไว้
ใช่ค่ะสภาพดีเธอบอกสภาพดี
เรียบกริ๊บไม่มีรอยขาดนะคะ
คุณดาวเป็นเจ้าของคลิป

แล้วไปเจอสลากใบนี้คุณพ่อเก็บไว้สามสิบหกปี

สมัยก่อนเขาขายกันสิบบาทเอง
และรางวัลที่หนึ่งได้หนึ่งล้านห้าแสนบาท
เลขท้ายสองตัวได้สองร้อยบาท
เหนือสิ่งอื่นใดเธอบอกว่า
แหมงวดนี้พอดีเลย

โอ้โหทิ้งไว้ที่หน้าวัด
คุณรู้ไหมว่าอะไรที่ถูกทิ้งไว้ที่หน้าวัด

แต่สิ่งที่ถูกทิ้งไว้นี่ก็คือโรงศพ

โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ที่วัดพงศารามอำเภอพนมสารคาม
จังหวัดฉะเชิงเซาหนุ่มเจ้าของคลิปน่ะ
เดินไปเดินมาเอ้าเดินอยู่ข้างทาง
เจอกองขยะแล้วขนหัวลุกเพราะเจอโรงศพอยู่ด้วย
ไม่รู้ข้างในมีศพอยู่หรือเปล่านะครับ
ลุงสับปะเลอเนี่ยก็มาเปิดฝาโลงให้ดูเป็นคำตอบ
แทนเลขหกเจ็ดแปดนี่ผมควรจะดูเลข

เขาคาดว่าเจ้าหน้าที่น่าจะใช้บรรจุศพคนตายมาจากโรงพยาบาล
พอมาถึงวัดแล้วก็ญาติอาจจะไม่ถูกใจโรงนี้
ก็เลยเปลี่ยนโลงใหม่แล้วเอาโลงเก่ามาทิ้ง

ชาวเน็ตหลายคนก็ตาไวเหมือนผมแหละ

แปด ฮะ นี่เราขอเลขกันหน่อยนะฮะ โอ้ ชัดเจนค่ะ